ไปจังหวัดเชียงใหม่มีชาวต่างชาติเขาเลี้ยงสุนัขพันหลังอ่านไว้สองตัว
แต่มันคงดื้อแหละแล้วมันก็คงทำลายทรัพย์สินจนเจ้าของบอกไม่ไหว
ไล่มันออกจากบ้าน ไล่มันออกจากบ้านเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย
สุนัขมันอดข้าวอดน้ำนี่คุณผู้ชม ไม่ให้เข้าบ้านให้ให้เหมือนกับทิ้งเลย ใช่ฮะ
ใช่ไหมคะ มันก็มาวนเวียนวนเวียนนะครับ
อยากจะง้อเจ้านายอยู่แต่ปรากฏว่า เจ้านายใจไม่อ่อนเลยฮะ
สารพีจังหวัดเชียงใหม่นะครับถ่ายคลิปสุนัขพันหลังอานสองตัว
เป็นตัวผู้กับตัวเมียคู่กันมันถูกเจ้าของไล่ออกจากบ้านครับ
ค่ะ พวกมันโอ้โหข่าวนี้คุณวรพรน่าจะอิน
มันก็วนเวียนวนเวียนอยู่หน้าบ้านนะคุณวราพร
แต่เจ้าของไม่ไม่ยอมใจแข็งไม่เปิดประตู
ชาวบ้านในหมู่บ้านเล่าบอกว่าสงสารสุนัขคือเจ้าของโมโห
สุนัขมันดื้อและทำลายข้าวของในบ้านเสียหายไล่มันออกจากบ้าน
ไม่ให้กินข้าวตากแดดตากฝนนู่นไป สุนัขก็ไปเดินลัดเลาะ
อยู่ตามป่าละเมาะคุณผู้ชมฮะลัดเลาะอยู่ตามป่าละเมาะ
เดินวนเวียนหาอาหารไปทั่วแล้วก็กลับมายืนรอหน้าบ้าน นะครับ
หวังจะให้เจ้าของมันยกโทษนะครับโอ้โหแต่พวกมันไม่ได้รับการยกโทษครับ
สองสัปดาห์แล้วมันเริ่มป่วยซะสิไม่ค่อยมีแรงแล้ว
ชาวบ้านสงสารอยากจะเอาไปเลี้ยงนะแต่แต่แต่แต่แต่
ชาวบ้านไม่กล้าเพราะอะไรกลัวเจ้าของแจ้งความข้อหารักทรัพย์
ค่ะ นะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
คือเหตุการณ์ลักษณะนี้เขาบอกว่าต้องไปลงบันทึกประจำวัน
และให้เจ้าของยินยอมก่อนถึงจะเอาสุนัขสองตัวนี้ไปเลี้ยงได้นะครับ